แต่ว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมา เนี่ยเราดูไปแล้วโฉมหน้าคนดวงดีดวงเฮงหกล้านใช่ไหม ครับจ้ะ
ล้านเนี่ยมันดูน้อยไปเลยถ้าเกิดว่าได้รู้ว่าพี่คนนี้เขาถูกไปเลยสิบแปดล้าน
ไปดูการบุกไปบ้านเขาเลยดีกว่าคุณผู้ชม
บ้านนายทวีเวชภูนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่สองสองสี่หมู่หนึ่งบ้านพร้าว
แหมบอกบ้านเลขที่ไม่ต้องตามไปหาคุณพี่เขาไปขอส่วนแบ่งนะคุณนะ
ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วโชคดีมากดวงเฮงมาก
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามใบสิบแปดล้านบาท
ความโชคดีครั้งนี้เนี่ยนะคะได้มาจากไหนมาดูกัน
คุณพี่เขาบอกว่าเจองูงูอะขึ้นรถเทลเลอร์ลากรถหกล้อ
เนี่ยค่ะงูเนี่ยขึ้นไปพันอยู่บนรถเนี่ย
ทะเบียนรถก็คือ แปดศูนย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นรถของตัวเองด้วยนะ
ไม่ได้เป็นรถใครเลยค่ะแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่างูเนี่ย
เลื้อยขึ้นรถจะมาให้โชคให้ลาบก็เลยให้ภรรยาไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยแปดสี่ศูนย์นี่แหละ
หาที่จังหวัดสะแก้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้แล้วก็พอดีว่าไปได้มาอยู่ที่อำเภอวัฒนานครนั่นแหละ
ครับได้หมายเลขศูนย์สองหนึ่งแปดสี่ศูนย์
มาเป็นชุด เขา ขายเป็น ชุดอะ สามใบ อะเอา ก็ ซื้อ มาเลยละกันชุดหนึ่ง โอ้โฮ สาม ใบ โอ้ ย มาเป็น ชุด โอ้โ ฮ
จากนั้นก็มีการไปบนไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จะนำรถตู้ยี่ห้อเบนส์ของตัวเองเนี่ยไปถวายให้กับวัดค่ะ
ส่วนอาชีพรับเหมารับจ้างตัดอ้อยก็ยังคงทำอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าเงินที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่เนี่ยส่วนหนึ่ง
คุณพี่เขาก็จะแบ่งไปทำบุญและก็จะนำไปแบ่งให้พี่น้องต่อไปด้วย
นี่คุณค่ะใจดีจริงเอาเงินไปแบ่งให้ญาติพี่น้องด้วย
คุณจำได้ไหมดิฉันนามสกุลนี้มาก่อน
เดี๋ยว คุณนี่มั่วตัวจริงๆฮะนามสกุลเนี่ยไปตรงกับของพี่เขา
อ้าวเพราะพี่เขาบอกจะแบ่งให้ญาติพี่น้อง
มั่วจริงไม่ใช่น้องใบตองไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกับเขา
เนี่ยมั่วนิ่มมั่วนิ่มจริงเลย
เอาเขาว่า คนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรก็เหมือนญาติ พี่น้องคุณผู้ช่ มอย่าง เออ ใช
เป็นครอบครัวเราเป็นครอบครัวเดียวกันคุณผู้ชม
นี่ก็เออห่อหมกไปกับเขา เผื่อว่าจะได้
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะแล้วก็เนี่ยคุณพี่เขาก็บนไว้ว่าจะนำรถตู้เบนส์
ไปบริจาคไปถวายให้กับวัดนะคะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็มีวิธีการบนบานสารกล่าวที่แตกต่างกันออกไป
แต่อย่าลืมนะคะเราก็เหมือนคนในครอบครัวของคุณ